รองกันบ้างนะครับความพร้อมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นศึกล้างตานะครับ
ฟอร์มมาเพื่อต้องการจะมาเอาคืนในไฟล์นี้เลยติดตามความพร้อมได้จาก
คุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ห้าเดือนแห่งการรอคอยมีโอกาสได้กลับมาล้างตาคู่ปรับเก่าในไฟล์นี้นะครับ
ก็หอบผ้าหอบผ่อนมาซ้อมกับสทมงคลนาคเนียมที่ราชบุรีครับ
ร่างกายก็กำลังดีวันดีคืนแถมสองฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดเลยนะครับ
ไฟล์นี้จะใช้แข้งซ้ายรอดักเตะเผด็จศึกล้างแค้นชนิดที่ว่าทบต้นทบดอกครับ
วยคู่นี้ว่าตามตรงแล้วเนี่ยโอ้โหสายันเล็กเองวงในน่ากลัวมาก

ผมก็เน้นปั้มเยอะครับเด็กมีเทรนเนอร์เก่าแล้วก็มีนักมวยตัวใหญ่มาช่วยลุมปั้ม
สามสี่คนเนี่ยก็เราก็ต้องไล่แขนสู้มีศอกเสริมเนี่ยก็คงจะสู้สนุกฮะเพราะว่าเรา
ปั้มดีวันนี้ซ้อมดีมาก อ๋อวันนี้มันก็ต้อง
เราก็ต้องใช้แข้งครับอาวุธนอกเพราะเราจะได้เปรียบอาวุธนอก
เที่ยวนั้นผมพลาดเองครับ แต่ว่าวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
นักชกจากเมืองพญานาคทวีทรัพย์พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
หรือว่าเดิมก็คือสายันเล็กสายันยิมนะครับ
ยังซ้อมอยู่กับเสียแขกพีเคที่พระรามสาม
ร่างกายฟิตตามมาตรฐานของค่ายมวยค่ายใหญ่นะครับ
สถิติหกไฟล์หลังนี่ก็ชนะสาม
แพ้สามผลล่าสุดฟอร์มดีชนะคะแนนแตกหักศักดิ์หอมศีล
หรือว่าแตกหักปอเพชรไข่แก้วที่ราชดำเนินครับ

อาจารย์ชูทงศิลปากรบอกว่ามีแข้งมีศอกไปเสริมด้วยครับ

รายนี้แข้งซ้ายจัดจ้านอาวุธเด็ดคือหมัดแล้วก็ศอก
เคยใช้พระเด็จศึกผู้ชกมากว่าสามสิบไฟล์แล้วนะครับ
เช่นเหล็กเพชรปเตรกุลเสือใหญ่ลูกเมืองเพชร

ตั้งแต่ตอนเด็กเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับ
แล้วก็มีแข้งขวาดีอาวุธเด็ดก็คือเข่า
เคยใช้น็อกคู่ต่อสู้มาสิบกว่าไฟล์
เช่นโชคดีสิทธจาเต๋อและเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองครับ
ศึกแห่งการไล่ล่าแค้นเพชรสุพรรณที่ฟอร์มดี

จะถอนแคทหรือเจ็บหนักกว่าเดิม
หาคำตอบพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน

โปรดติดตามตอนต่อไป